เดี๋ยวพามาดูหน่อยค่ะพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
ลองนึกนะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกไปโรงเรียนขึ้นรถโรงเรียนถูกไหม อ่านั่งอยู่เด็กๆ เออ
อยู่เต็มรถเลยคนขับรถค่ะคนขับรถปุ๋ยปุ๋ยสูบบุหรี่อยู่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห ควันมันไม่ได้ออกที่ท่อไอเสียอย่างเดียวมันออกที่กระจกฝั่งคนขับด้วยอะ โอ้ย
แล้วในนั้นเด็กนักเรียนนั่งอยู่เหรอ ใช่เมื่อกี้มันมีภาพอยู่ตรงนึงตรงที่น้อง
กระจกข้างหลังที่เปิดหน้าต่างแล้วน้องใส่แมสเหมือนกับโผล่หัวออกมาคุณผู้ชม
คือเห็นแบบนี้ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าอุ้ยไม่ไหวมั้งนี่พลเมืองดีเขาเห็นเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
รถตู้นักเรียนทะเบียนกระบี่เลยสามศูนย์สี่เจ็ดจอดติดไฟแดงอยู่ตรงห้าแยกเหนือคลองอะที่กระบี่อะ
แล้วคนขับรถรถกระจกลงเอามือยื่นออกมาแบบนี้มีมวลยาเส้นเหมือนกับแบบใบจากยาเส้นนะคะ
แล้วก็สูบพ่นควันออกมาปุ๋ยแบบนี้โอ้โห เด็กอยู่ในรถตู้ประมาณสักสิบคนได้
คือในความรู้สึกของผมนะ ใบจากยาเส้นเนี่ยผมว่ากลิ่นมันจัดกว่าบุหรี่เยอะเลยนะ
กลิ่นมันจะจัดกว่าบุหรี่เยอะเลยนะ นะฮะ ค่ะ แล้วเนี่ยคือคนที่เขาถ่ายคลิปมานะเขาบอกว่าเกิดขึ้นตอนเช้าเลย
โรงเรียนในพื้นที่ยังไม่ปิดเทอมไงจอดติดไฟแดงอยู่สังเกตเห็นแบบนี้อุ้ยสูบใบจากสูบมวลยาเส้นพ่นควันแบบนี้
แล้วเด็กก็อยู่ด้วยมันไม่เหมาะหรือเปล่า ใช่ไงเด็กจะได้อันตรายจากพวกควันใบยาสูบอะ ไม่เหมาะเลยครับ
เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนขับรถนอกจากคุณขับรถเด็กแล้วเนี่ยจะต้องมีความพร้อมด้านร่างกายแล้ว
รถคุณต้องพร้อมขับขี่ปลอดภัยไม่เร็วเกินไปแล้วเรื่องของพฤติกรรมการมาสูบใบจากแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสม
อย่างนี้จะต้องมีต้องมีหน่วยงานอะไรไปตรวจสอบไหมพี่เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นแบบรถชาวบ้าน
ไม่ต้องหน่วยงานอะไรเลยน้ำแข็งโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเนี้ย ก็ต้องตรวจสอบนะ
คือท่านจะสูบตอนที่ท่านไม่ขับรถเรื่องของท่าน แต่ท่านมีน้องนักเรียนอยู่บนรถท่านสูบตอนนี้ไม่ได้เลย ใช่
ไม่ต้องหน่วยงานอะไรครับเอาโรงเรียนนี้เจ้าของโรงเรียนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนี้จัดการกรณีนี้ก่อน